เผลอแป๊บเดียวเวลาเนี่ยผ่านไปไวเหลือเกิน
ตอนนี้นะคะน้องอยู่ปีสามเทอมสองมธรรมศาสตร์เป็นที่เรียบร้อย
รู้เยอะมากเลยนะปีสามเทอมสองรู้อยู่เขาเรียนเทอมอะไร

เป็นเพราะอะไรเนี่ยเดี๋ยวต้องรออัปเดตนะเพราะว่ายังหล่ออยู่เลยอะทำไมถึงหายไปนะ
ที่อยากรู้ และอีกหนึ่งเรื่องคือเมื่อก่อนเนี่ยน้องเนี่ยนะเป็นคนที่พูดไม่ค่อยเก่งตอนนี้พูดเก่งขึ้นเยอะแล้วไปฝึกอะไรยัง
ไงมาไปฟังน้องกันค่ะ มีแฟนหรือยังคะหนุ่มมหาลัย โอ้ยยังยังยังครับ
ไม่กล้ามีแฟนป่ะคะ ไม่ยัง
มันยังไม่มีอะไรที่ประจวบเหมาะมันไม่มีใครเข้ามาหา
แต่ว่าพูดชัดขึ้นเยอะมากเลย

ก็ฝึกหลายอย่างครับแล้วก็พูดมากขึ้นในชีวิตประจำวัน
ปกติเป็นคนพูดน้อยมากเวลาพูดพยายามแบบกระดกลิ้นมากขึ้น
ละครแฟนคิดถึงแหละน้องน้องสกาย
อีกนิดหนึ่งใกล้แล้วครับสิงหาคมนี้ครับได้ดูกันแน่นอนครับ
เดี๋ยวได้รอดูกันนะคะสำหรับผลงานของน้องสิงหาคมนี้อีกไม่กี่เดือนเนาะ